เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องดอมนะครับ
น้องดอมหนึ่งในสิบสามชีวิตที่อยู่ในถ้ำหลวง
ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ดีใจที่ได้เจอแล้ว

ถ้าออกมาได้นะฮะ

บวชนะครับบวชเนรเพื่อทดแทนบุญคุณของทุกคนเลยนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะดึกขนาดนี้นะคะ

ก็ยังคงปฏิบัติภารกิจอยู่ภายในถ้ำ

ดึกขนาดนี้ค่ะหลายคนก็คงจะหิวนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีร้านสาระเป๋านะคะร้อนเลยค่ะ
มาตั้งบริการนะคะให้กับเจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติงานตอนดึกแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณพี่คุณพี่ไอซ์ใช่ไหมคะ

แต่ตัวไอเพิ่งมาจากกรุงเทพค่ะเพิ่งถึงตอนเย็นเลย
อันนี้เป็นของพี่ไอซ์เองหรือว่าเป็นของเพื่อนๆรวมกลุ่มกัน

เป็นของครอบครัวนะคะจริงมาแจกตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสาม

แล้วก็หมดไปแล้วค่ะประมาณห้าพันกว่าลูกแล้วค่ะ

ใช่ค่ะเราเราวันนี้เราเอามาหกพันลูก
ใช่เผื่อใครหิวนะคะกลางคืน

เงี้ยค่ะ จ มีไส้อะไรบ้างคะพี่
จริงเอามาก็เป็นมีไส้เผือกนะคะคัสตาร์ด
ขอโทษค่ะไส้ครีมแล้วก็หมูสับ
ใช่แต่ตอนนี้หมดเหลือแค่ไส้ไส้ครีมแล้วก็ถั่วดำ

ใช่หมั่นโถก็หมดไปแล้วนะคะตอนนี้
ระหว่างที่เรายืนคุยอยู่เมื่อสักครู่ก็มีเจ้าหน้าที่ยังทยอยมารับกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ร้อยร้อยลูกแล้วค่ะ

พรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมเยอะกว่าเดิมไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือไม่เยอะแล้วก็ถ้าหมดแค่ไหนเราเอามาจากเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าเกิดหมดแค่ไหนก็คงต้องเท่า

คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เป็นผู้ใจดีมานำอาหารให้กับเหล่าเจ้าหน้าที่ได้ทานกันนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเราได้รับฟังข่าวดีมาช่วงก่อนหน้านี้ค่ะว่าน้องทั้งสิบสามคนเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการนำตัวออกมาแล้วก็การวางแผนค่ะ
วันนี้ค่ะที่ฉันได้มีโอกาสได้พูดคุยกับญาติของน้องดอมหนึ่งในสิบสามคนที่ติดอยู่ภายในถ้ำค่ะ
บอกว่าถ้าน้องออกมาแล้วนะคะ ก็จะเตรียมให้น้องบวชสามเณรเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณทุกคนด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานค่ะ
ไม่เชื่อว่าเป็นน้องดอม ผอมแห้งไปหมดเลย เยอะ เยอะเยอะ แล้วก็ตอนที่บอกว่าผมดอมดวงเพชรครับ ถึงจะเชื่อว่าเป็นดอม อ๋อผอมกว่าเดิมเยอะไหมคะ คุณแม่จำไม่ได้
แม่นึกว่าน้องดอมมันนอนอยู่ข้างหลังนั้นมั้ง
ก็คิดว่ามันมันคงไม่ไปอยู่พัทยาบีชอะไรอย่างเงี้ยมันตามตามนิสัยเด็กแล้วมันต้องไปไกลกว่านั้น

เปิดใจครั้งแรกหลังได้เห็นคลิปลูกชายของตัวเอง
หลังติดอยู่ในถ้ำหลวงกว่าสิบวัน
วันนี้เธอและครอบครัวมีสีหน้าที่ผ่อนคลายมากขึ้น

เพราะนับจากลูกชายเธอหายไปเธอแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ก็มีถอดใจ

แต่ก็เชื่อใจโค้ดเอกมากเพราะเป็นคนดี
และดูแลเด็กทั้ง สิบสอง คน และรักเด็กในทีมมาก
ยิ่งเห็นในคลิปสังเกตว่าโค้ชเอกซูบผอมมากที่สุด

เพราะว่าเขาต้องคุมดูแล
เขาคงเสียสละอะไรก็ไม่ ให้แต่น้องกินอะเนาะ เสียสละ
ที่นั่งตรงตรงนั้นเห็นไหม
ถ้าตรงเนินเนี่ยมันจะแบบนั่งสบายให้น้องตัวเล็กนั่งไง
ลำดับสองไปโตกว่าหน่อยนั่ง
ถ้าพี่เอกนั่นมันจะแบบแนวแบบยืนไงมันคงไม่มีที่นั่งดี
เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของน้องดอมครบ สิบสี่ ปีเต็ม
ปกติแล้วที่บ้านจะต้องจัดงานวันเกิดให้
แต่ปีนี้ต้องจัดให้ย้อนหลัง
และหากออกมาแล้วตั้งใจจะบวชถวายพระราชกุศล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ทรงพระเมตตาและพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกนายและอาสาสมัครทุกคนที่มาช่วยกัน
เพราะทางครอบครัวไม่มีอะไรจะตอบแทน
ไปมากกว่าจะดูแลและสั่งสอนให้น้องดอมเป็นเด็กดี

จะมาทดแทนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็พระเจ้าอยู่หัว
ต่างรู้จักทีมหมูป่าอะคาเดมี่เป็นอย่างดี และหวังว่าในอนาคตอยาก
เห็นลูกของตัวเองติดทีมชาติ ด้านตาและยายของน้องดอมเล่าว่า ตอนเด็กหลานชายมักจะชอบเตะฟุตบอล และลูกฟุตบอลไป
ตกที่หลังคาจนชำรุดไปหลายทีแต่ไม่เคยว่า
เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่หลานชายรัก
นับต่อจากนี้จะรอวันที่หลานชายกลับบ้าน
คุณแม่ของน้องดอมยังบอกอีกนะคะว่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการวางแผนค่ะ
แต่ว่ารอเท่าไหร่ก็รอได้ค่ะเพราะว่า
แค่ให้รู้ว่าปลอดภัยอยู่ก็อุ่นใจแล้วนะคะ
ดิฉันขอตัวไปทานซาลาเปาร้อนๆก่อนนะคะ

รายงานจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ

ทุกคนก็ทำหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะฮะ